ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์หัวร้อน
กลับมาห้องพักเมียกับลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อข้าวไก่ทอดกิน
ไม่เห็นเมียแถมเข้าห้องไม่ได้งัดประตูห้องก็ยังเข้าห้องไม่ได้โอ้โห
โกรธจัดนะคะสุดท้ายบุกไปหาเรื่องเพื่อน
เพื่อนโอ้โหไปจะทำร้ายร่างกายเพื่อนด้วย
สุดท้ายโดนเพื่อนแทงสวนนะคะตัวเองก็เลยตายแทนเลย อ้าว
ในซอยเอกมัยซอยสามสิบเขตวัฒนากรุงเทพนี่เอง
ผู้เสียชีวิตนะคะหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์หัวร้อนคนนี้
คือนายสุทธิจารุมาศวัย สามสิบแปด ปีค่ะ
เขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์สภาพศพที่กู้ภัยไปเจอคือ
เขานอนหงายแล้วก็จมกองเลือดเนี่ยค่ะใส่เสื้อวินเบอร์สิบด้วยนะคะ
มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดเข้าที่อกซ้ายหนึ่งแผล
จุดสำคัญเลยนะคะส่วนคนก่อเหตุค่ะเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
คือนายกรพัฒน์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะก็เป็นไรเดอร์ส่งอาหารนี่แหละ
เป็นเพื่อนกันและที่สำคัญคือสนิทสนมกับผู้ตายด้วย
อ่า เขาไม่ได้หลบหนีไปไหนนี่ค่ะคนนี้นะคะ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอมอบตัวพร้อมกับมีดพกที่ใช้ในการก่อเหตุ
คือคนตายเนี่ยมีลูกวัยสักขวบเศษนะคะ
แต่พอกลับห้องพักมาเมียกับลูกออกไปแบบหาซื้อข้าวกินซื้อไก่ทอดกินนะคะ
พอเห็นไม่เห็นเมียเข้าห้องไม่ได้เปิดประตูห้องไม่ได้
งัดห้องแล้วก็ยังเข้าไม่ได้โมโหค่ะ
สุดท้ายก็เลยเหมือนกับโอ้โหโกรธจัดนะคะพลานไปหาเรื่องของเพื่อนรุ่นน้อง

จังหวะนั้นเนี่ยผู้ตายเนี่ยพานใส่ก่อน
แล้วก็เหมือนกับจะใช้ไขควงเนี่ย
คนก่อเหตุเขาก็เลยแบบโอ้โหยังไงได้หลัก
ต้องมีการควักมีดพับออกมา
แล้วก็พุ่งแทงเข้าที่บริเวณอกซ้ายหนึ่งครั้ง
จนกระทั่งเขาล้มสุดลงแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก

แต่ก็โอ้เนาะจะทำร้ายเขาก่อนเขาก็ต้องแทงสวนแบบนี้
ลองฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ เขาได้ยินเสียงรถอะ เขาก็วิ่งออกมาเขาก็ถีบรถเลย รถรถเขาเองอะ ที่พาเด็กไปนอน พอดีว่า พี่สาวก็เลยตะโกนด่าว่า เนี่ยเขาก็เลย อ่า ถีบรถรถรถเมียเขาอะนะ อืมเขาเองอืม
จากนั้นก็เลยมีอารมณ์ขึ้นวิ่งเข้ามาหาเรื่องจะต่อยครับ

ก็ไม่ต่อยครับเพราะ
ไม่รู้จะต่อยหรือจะแทงเพราะตอนนั้นมันถือไขควงด้วยข้างหนึ่งครับ
ผมก็เลยเข้าไปเข้าไปห้ามพอดีน้องมันหันหลังเข้ามาไอ้
คนที่คนตายมันจับที่โกยขยะจะฟาดน้อง

แต่ไม่รู้ไอ้น้องมันควักมีดออกมาตอนไหนไม่รู้
ช่วงนั้นชุลมุนอยู่ใช่ไหม ใช่ครับ
หลังจากนี้ก็มีการควบคุมตัวมือมีดนะคะ
ไปแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็เอาผิดตามกฎหมายต่อไป